แต่เรื่องนี้สิเป็นเรื่องของคุณสามีและภรรยา

เขาก็อยากจะหลอกหยอกนิดนึง
หยอกเยาว์กระเซากันนิดนึงตามภาษานะคะ
แต่ว่าคุณสามีคนนี้อาจจะใช้วิธีรุนแรงไปหน่อย

ผลสุดท้ายคุณสามีจะรอดหรือเปล่า

เอ่อ

ภาพต่อจากนี้คงไม่ต้องดูแล้วครับ
แต่ลูกบอลยางอยู่กันสองคนนิดนึงนะจ๊ะ
นี่ถ้าไม่หลบเข้าหน้านะ

คุณดูดีคุณดูดีในภาพนี้มีกรรมการนะ

แล้วตัวเล็กกรรมการเดินมาแล้ว มวยกำลังจะเดินเข้าใส่

กรรมการก็ไม่ขอสู้นะ

โอ้โห งานนี้เนี่ยไม่ต้องสืบหรอกค่ะ

เมื่อสักครู่เนี่ยจังหวะหนึ่งเนี่ยนะคะ

การไปคุยกันเองเถอะ

จ้าแต่เชื่อแหละว่ารักกัน